ตามกันต่อครับสำหรับคดีใหญ่นะฮะ
อดีตอาสาสมัครทหารพรานกราดยิงอยู่หน้าผับที่จังหวัดยะลานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงข้ามคืนวันพระสบดีต่อวันศุกร์

วันนี้นะฮะทางตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุไปฝากขังต่อสารนะครับ
ตอนนำตัวออกมาผู้สิทธิ์ข่าวก็ตามถามแหละ

แต่ผู้ก่อเหตุไม่ปริปากสักคำหนึ่งนะครับ
อยากพูดอะไรกับผู้เสียชีวิตไหมน้อง นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นนาทีที่ผู้สื่อข่าว
พยายามสอบถามนายหัสชัยชาญทุ่มนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปี

ถูกตำรวจนำตัวขึ้นรถควบคุม
เพื่อเดินทางไปที่ศาลจังหวัดยาลานะครับ
ระหว่างที่เดินออกมาสีหน้าเคร่งเครียด
แล้วก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามใดกับผู้สิทธิ์ข่าวนะครับ
ก่อนที่จะมีการคุมตัวไปฝากขังเนี่ยคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรานะฮะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสพูดคุยกับแม่ของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเปิดใจว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างที่เข้าไปเยี่ยมลูกชายเนี่ยก็พยายามถามถามลูกชายถึงปมเหตุ
แต่ลูกชายบอกเพียงว่าตอนนั้นเขาเมามากและสติแตกจำอะไรไม่ได้นะฮะ
ได้สติกลับคืนมาและรู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป
ก็ยอมรับผิดในสิ่งที่ทำลงไปครับ
โดยแม่ยืนยันว่าที่ผ่านมาลูกชายไม่เคยมีประวัติไม่ดีนะฮะ
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นเสาหลักของบ้าน
แต่ระยะหลังติดเพื่อนแล้วก็ถูกชวนไปเที่ยวสังสรรค์
ฟังเสียงแม่ผู้ต้องหานะครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นนะครับ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่มเติมนะคุณผู้ชม

ซึ่งเป็นจุดที่เชื่อมต่อจากบริเวณหน้าผับดังเนี่ยนะฮะ
ภาพในกล้องเห็นอะไรไปเร็วไหมคุณ
นี่แหละฮะรถของผู้ต้องหาขับเร็วมาก
จับภาพช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนสี่สิบสองนาทีเข้าสู่วันที่สิบสองสิงหาคมนะครับ
หลังก่อเหตุแล้วนะฮะเป็นจังหวะที่ผู้ต้องหา
กราดยิงเสร็จก็ขับรถหลบหนีผ่านกล้องอย่างเร็ว
อีกมุมหนึ่งก็บันทึกคันเดียวกันได้นะครับ
ได้ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันวินาทีที่รถเก๋งของผู้ต้องหา
ขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็วผ่านหน้ากล้องไปนะครับ
แต่หากเราย้อนไปดูภาพกล้องวงจรปิด
ที่เรานั้นเคยเปิดเผยให้ผู้ชมได้ชมกันไปแล้วนะฮะ
เป็นคลิปวงจรปิดที่มีเสียงปืนเนี่ยนะครับ
ดังหลายนัดช่วงกราดยิงเนี่ยนะฮะนับนับแล้ว สิบเจ็ด สิบแปด นัดเนี่ยนะฮะ
จะเห็นว่าช่วงที่อดีตอาสาสมัครทหารพรานกราดยิง
ก็คือช่วงเวลาเที่ยงคืนสามสิบเก้านาที
คุณผู้ชมดูมุมจอด้านขวาด้านบนนะ

ส่วนคลิปใหม่ที่ปรากฏว่าขับรถหนีเนี่ย
คือช่วงเวลาเที่ยงคืนสี่สิบสองนาที

และคนก่อเหตุใช้เวลาในการกราดยิง
กระทั่งหลบหนีเพียงแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นนะครับ
ขณะที่วันนี้ทางญาตินะฮะทางญาติของผู้ตายคนหนึ่ง

เป็นกาดของผับที่เสียชีวิตนะฮะ
ติดต่อรับศพมาทำพิธีสวดบำเพ็ญกุศล

ก็จะมีบรรดาญาติมิตรแล้วก็เพื่อนมาร่วมพิธีรดน้ำศพ
รวมถึงคณะทหารจากกอรมนภสี่ส่วนหน้า

สังกัดกรมฐานพรานที่ สี่สิบเก้า จังหวัดนราธิวาส

พร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้ตัก

คุณพ่อแล้วก็แม่คนในครอบครัวของผู้ตายเนี่ย

ทำงานเป็นเทศกิจสังกัดเทศบาลนครยาลา
ตกกลางคืนจะทำงานเป็นกาดของผับแห่งนี้
คือทำงานทั้งกลางวันกลางคืนก็ทำงานนะครับ

พ่อของผู้ตายยอมรับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
ทำให้หมดศรัทธาหมดความเชื่อมั่นเจ้าหน้าที่รัฐ

ทำไมถึงปล่อยให้ผู้ใต้บังคับบัญชา
นำอาวุธสงครามติดตัวออกมาก่อเหตุกับคนบริสุทธิ์ได้
และหลังจากนี้อนาคตของหลานอีกสองคน
ใครจะรับผิดชอบนะฮะ
ปืนออกมาได้ยังไง ผมถามนี่อาวุธสงครามด้วย แล้วขออนุญาตใครหรือยังที่เอาออกมา แล้วใครเป็นคนรับผิดชอบ แล้วใครเป็นคนเก็บคลังอาวุธนี้ออกมาได้ยังไง
แล้วนู้อยู่นราธิวาสมาก่อเหตุยะลาได้ยังไงผ่านมาได้ยังไงผมอยากคำถามแค่นี้เองแล้วก็ประชาชนจะเชื่อใจใครได้กันนี้ เจ้าที่ของรัฐทำซะเองแบบนี้ ไปทำ
นี่แหละครับก็พ่อผู้เสียชีวิตบอกทำใจไม่ได้จริงนะฮะ

แล้วก็การคุมลูกน้องนะคุณผู้ใต้บังคับบัญชานะฮะ
เบื้องต้นหน่วยงานต้นสังกัดก็คือกอรมนภสี่ส่วนหน้า
ได้สั่งปลดผู้ต้องหาออกจากตำแหน่งอาสาสมัครทหารพรานแล้วนะฮะ
และตั้งคณะกรรมการในการสอบสวนลงทันทางวินัยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะฮะ
ส่วนอาวุธสงครามที่นำมาก่อเหตุ
ตรวจสอบทราบว่าเป็นการนำออกมาจากหน่วยโดยไม่ได้รับอนุญาต

อันนี้ต้องมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงอย่างเข้มข้นเลยนะ
ขณะนี้ได้มีการสั่งการให้หน่วยต้นสังกัดเร่งดำเนินการสอบสวน
เพื่อเอาผิดทางวินัยและอาญาเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ

คือผู้หญิงคนหนึ่งนะแล้วก็กาดผับเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ยังมีคนได้รับบาดเจ็บอีกคนนึง
ที่ถูกอาสาสมัครทหารพรานเอาขวดตีหัว